ไปดูเรื่องราวที่ต้องมาฝากเตือนกันหน่อยเพราะว่าไปเจอกับพวกโจรที่มันมางัดกับตู้เติมเงิน
อันนี้เราก็เล่าหลายครั้งหลายคราแล้วก็ต้องระวังกันจริง
แล้วไปงัดเขาเนี่ยโอ้โหได้เงินไปก็หลายพันนะครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะครับจับภาพได้ขณะที่มีชายคนหนึ่งคือสังเกตจากรูปร่างลักษณะแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นวัยรุ่นนะสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ปีนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกใส่เสื้อแขนยาวนุ่งกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะมาจอดหน้าร้านมินิมาร์ทตรงนี้
ลงมืองัดเลยครับงัดเอาเงินที่อยู่ในตู้ก่อนที่จะขับรถจักรยายนหลบหนีหายไปอย่างลอยนวล
พบร่องรอยของตู้เติมเงินที่ถูกงัดแงะด้วยของแข็งแล้วก็ประตูตู้เนี่ยเปิดออกภายในพบอยู่นะพบอะไร
ธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทหลงเหลืออยู่หนึ่งใบ ใช่หลงเหลือเอาไว้ ก็คาดว่าคนร้ายน่ะน่าจะทำหล่นแหละแล้ว ก็ได้เงินจากตู้นี้นะไปประมาณสัก หนึ่งพัน ใบเดียว โอ้ยค่ะ
สองร้อยแปดสิบบา ท ก็ไม่น้อยครับไปถามนางสาวสิรินันท์ประสมกิจอายุยี่สิบเก้าปีพนักงานของร้านเนี่ยเธอคนนี้คือคนที่มาพบคนแรกว่าตู้น่ะโดนงัด โ หไม่น้อยนะ
เธอเล่าว่าเธอมาทำงานในตอนเช้าทุกวันแหละพอมาถึงหน้าร้านสังเกตเห็นประตูตู้เติมเงินถูกเปิดออกตอนแรกเธอก็คิดว่าโอ้พนักงานทางร้านคงมาเปิดเพื่อขายเอาเงินไปเก็บละมั้งแล้วคงจะลืมปิดตู้
อ้าวแต่สุดท้ายดูสิครับเกลี้ยงเลยครับเหลือแบงค์ยี่สิบอยู่ใบเดียวแบบนี้แล้วเธอเนี่ยนะครับพอเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องรีบไปแจ้งทางคุณตำรวจทันทีให้รีบมาตรวจสอบหน่อยนะครับโดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้ามานะแล้วก็เก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุแล้วก็ดูเรื่องของร่องรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายที่คค่ะาดว่าจะติดอยู่ตามส่วนต่างๆของตู้เติมเงิน เพื่อนำไปเปรียบเทียบแฟ้มประวัติอาชญากรรมผู้ที่เคยก่อคดีไงแล้วก็เปิดดูกล้องวง ค่ะ
ปิดของร้านอย่างละเอียดเพื่อจะได้ทราบถึงเส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายด้วย เอ้าก็คาดว่านะครับไม่นานหรอกครับเจ้าหน้าที่น่าจะตามตัวมาได้นะครับแล้วก็เตรียมที่จะนำหลักฐานต่างๆเนี่ยเอาไว้มัดตัวคนร้ายและเตรียมที่จะขออนุมัติหมายศาลออกหมายจับด้วยนะครับถ้าหากยังไม่สำนึกผิด มามอบตัวแต่โดยดี เออ ถูกต้อง
ค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขามีวิธีการตรวจสอบนะว่า